รู้จักน้องเมฆจุติดาราช่องเจ็ดไหม?

สนใจกับรายการไม่ใช่หนู คุณเอาไปเจอมาใช่ไหม

ไหมกล้องเขาถ่ายอยู่ไม่เคยออกทีวีเหรอ
ไปเจอไม่ได้เป็นเจิมแล้วหัวเป็นลูกเทพหรือเปล่า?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

กลุ่มห้องห้องหนึ่งเป็นกลุ่มห้องในกลุ่มแชทไลน์อย่างนี้
แชทเหมือนที่พี่หนุ่มเขาชอบไปแชทใน Camfrog อย่างเงี้ย
ไม่ใช่มันเป็นกลุ่มแชทไลน์สำหรับเด็กที่ทำงานพิเศษรายได้ไม่พอ
แล้วเขาจะส่งกันเข้ามาว่าคนนี้ รับงานนะคนนี้รับงานนะถูก

มันก็ต้องอธิบายคุณผู้ชมฟังแล้วเคลียร์ดิ

มันจะเป็นกลุ่มนึงว่ารับงานอย่างนี้ไหม
รับงานกินข้าวไหม รับงานแบบว่า เออไปฮ่องกงไหม อา อืม อืม
รับงานไปแบบว่าไปประเทศอะไรอย่างนี้
รับงานสามวันเท่าไหร่มันจะเป็นกลุ่มกลุ่มนึงขึ้นมา

ก็บางคนก็เป็นดาราแต่ไม่ใช่เบอร์หนึ่งเบอร์สองอะไรอย่างนี้นึกออกป

เดี๋ยวก่อนคำว่าเป็นดาราในที่เนี้ยอันเนี้ยแบบ
หนุ่มคำว่าดาราทุกวันนี้มันมีดาราหลายประเภทเว้ย

หนุ่มไปจัดรายการคนเดียวกับเพราะเอิญนู่นน่ะ

เดี๋ยวหนุ่มไปนั่งกับเขานะแล้วทำตัวให้เป็นผู้ดีเหมือนเขานะ

พูดคำไว้ไม่ได้เพราะคุณจะไม่ได้รางวัลพิกเนธทอง

ระคังทองเขาลองเจอไปรับพร้อมนาธานอยู่นี่ไง
นาธานเขารอ standby อยู่ เออ คือเขาก็เป็นกรุ๊ปเหมือนแบบว่าอย่าไปคิดว่าขึ้นพร้อม เก่งเมทัศน์เลยล่ะ อืม อะ
เป็นดาราดังมันมันไม่เห็นอะแต่ก็ คำว่าไป

ถึงว่าต้องไปมีอะไรด้วยอย่างนี้ เป็นเขาเรียกว่า อืม
ก็ไปแจ้งความฮะ

ไปแจ้งความฮะไปแจ้งความเพราะว่ามีคนเนี่ย

ในกลุ่มรายขายบริการทางเพศชายรักชาย

แล้วงั้นที่ถามความความเห็นมดดำ
ขณะที่มดดำเนี่ยคุกคีกับข่าวประมาณอย่างนี้อยู่ มดดำ เอาอีนี้ทำทำไมมา คุณ
ครับต้องใช้คำว่าคุณ คุณมดดำคะที่คุณมดดำอาจจะคุกคีในวงประมาณ
ว่าใครอะไรยังไงคุณมดดำรู้เคยซื้อมาก่อนอย่างเงี้ย ฉันไม่ซื้อ ไม่ซื้อเขาเขาสนใจเป็นซาเล้งสามร้อย
บาท พันห้าฉันก็มือสั่นแล้วหนิง สามร้อยจริงๆ
แล้วให้เด็กเนี่ยลงไปล้างบ่อปลาด้วย

ตู้เย็นมดดำเหรอ เอ้า ใช่ อีบ้า

จะถามว่าคุณเชื่อไหมว่าข่าวนี้เป็นจริงหรือไม่จริง

ไม่รู้อะก็คือทุกกลุ่มฉันก็เห็น

เขาคงไม่ทำอย่างนั้นหรอก แต่ถ้าถามเราจริงๆอะถ้าเป็นถึงขนาดนี้เขาไม่ต้องไปทำ

จะต้องมานั่งรับงานทำไมอะ

อย่างนี้ถ้าสมมุติเป็นพระเอกตัวสองตัวสามปุ๊บ
คุณไม่จำเป็นจะต้องมานั่งรับงานในกลุ่มนี้แล้ว

ออกมาเขาออกมาบอกข่าวกับนักข่าวว่ายังไง?
ก็บอกมีคนรู้จักไปพบเห็นภาพของเมฆปรากฏอยู่ในกลุ่มดังกล่าว
ซึ่งทางตนหรือผู้จัดการของเขานะฮะ

เกรงว่าภาพที่พบในกลุ่มไลน์นั้นจะทำให้ชื่อเสียงของเขาเสื่อมเสีย
แล้วก็มาลงบันทึกประจำวัน
ไว้เป็นหลักฐานว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกรุ๊ปไลน์ดังกล่าว
ซึ่งในส่วนของคดีความนั้นตนจะยังไม่เอาความนะ
ทางด้านตำรวจเขาก็บอกว่าคดีดังกล่าวนั้นเบื้องต้นเนี่ย
ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยได้แยกเป็นสองส่วนนะฮะ
โดยส่วนเป็นเรื่องของการนำภาพบุคคลมาทำให้เสียหาย
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะก็ลองดูว่าถ้าสมมุติเอามาก็ได้เนี่ย
ก็อาจจะมีการไกล่เกลี่ยกันเพราะมันก็มีภาพลวงเกิดขึ้นคุณนึกออก ไหม อา
ล่าสุดมีของคุณสเตฟานบอกถูกรถชนเสียชีวิตอีกแล้วนะ
เฮ้ยอีกแล้วเหรอ ไม่แต่รู้ป่ะข่าวบางทีที่เขียนถึงดาราอย่างเงี้ยพอคลิกเข้าไป เออ
แต่ส่วนใหญ่เป็นอะไรรู้ป่ะ เป็นแบบพวก เว็บ โป๊ไม่ใช่ไวรัส เป็นเว็บแบบผู้ชายผู้หญิง เป็นอะไร เป็น ไวรัส ไวรัส
อะไรกันไม่ดีเต็มไปหมดเลย พี่ต้องเข้าไปดูเพราะว่าจะได้รู้จะ